ท่านผู้ชมครับพรุ่งนี้นี่ยี่สิบเก้าธันวาคมค่ะ
พระมหาสมปองบอกว่าจะศึกพรุ่งนี้นะฮะ นี่ครับ
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยที่เราสอบถามไปพระมหาสมปองตาลปุตโตนะครับ
พระนักเทศชื่อดังจากวัดสร้อยทองเนี่ยท่านบอกว่าพรุ่งนี้จะลาศิกขานะครับ
เลิกศึกก็คือ สิบสามนาฬิกาเก้านาที ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
แล้วล่าสุดนี่คือการโพสต์นะฮะท่านผู้ชมครับนอกจากเนื้อหาใจความที่พระมหาสมปองบอกว่า
ขอขอบคุณ สามสิบ ปีในวงการสงฆ์เนี่ย ท่านดูตรงชื่อ โปรไฟล์ เฟซบุ๊ก
อ่าจากชื่อพระมหาสมปองตาลปูโตเนี่ยตอนนี้เปลี่ยนเป็นชื่อเพจชื่อแม่ปองแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะ อ่าชื่อแม่ปองแล้วนะครับนี่นะครับ พระมหาสมปองเคยบอกว่าจะ ออกไปทำธุรกิจหลายสิ่งหลายอย่าง
ค่ะก็จะใช้ชื่อแม่ปองนี่แหละอันนี้เป็นเมื่อวานนี้นี่เห็นไหม
ชื่อเพจเฟซบุ๊คพระมหาสมปองแต่วันนี้เนี่ยเปลี่ยนเป็นเพจแม่ปองเรียบร้อยแล้ว
พรุ่งนี้เลิกศึก สิบสามนาฬิกาเก้านาทีนะฮะ แต่ยังไม่แน่ใจว่าวัดไหน อ่า ค่ะ
ก็จะเหมือนกับอดีตพระภัยวัน สองพศก็จะสึกกันหมดแล้วใช่ค่ะ